ปิดท้ายในช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องราวดีกันบ้างนะคะ
โดยสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์มีการจัดประกาศผลรางวัล
ที่เป็นผลรางวัลข่าวดิจิทัลยอดเยี่ยมนั่นเองนะคะ
แล้วก็คราวนี้เนี่ยไทยรัฐออนไลน์คว้ามาได้ถึง หก รางวัลค่ะ
จัดงานประกาศรางวัลข่าวดิจิทัลยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
โดยนางสาวกนกพรประสิทธิ์ผล นายกสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์
กล่าวว่าการมอบรางวัลเป็นการสนับสนุนส่งเสริม
ให้สื่อมวลชนออนไลน์หันมาให้ความสำคัญ
กับการผลิตข่าวดิจิทัลคุณภาพ
แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสื่อมวลชนออนไลน์ นักข่าวดิจิทัล
รวมถึงกองบรรณาธิการข่าวออนไลน์ด้วยนะคะ
ซึ่งปีนี้ก็มีสื่อมวลชนออนไลน์ส่งผลงาน
เข้าร่วมประกวดมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ชิ้นข่าวค่ะ
โดยจำนวนนี้ถือว่ามากกว่าปีที่แล้วถึง สี่ เท่านะคะคุณผู้ชม
สำหรับไทยรัฐออนไลน์ปีนี้เนี่ยสามารถคว้ามาได้ถึง หก รางวัลค่ะ
โดยสกู๊ปผ่าขบวนการค้าไม้กฤษณาได้รับรางวัลชมเชย
ประเภทข่าวออนไลน์เชิงสืบสวนยอดเยี่ยม
ขณะที่รางวัลชมเชยข่าวออนไลน์ส่งเสริมสังคมยอดเยี่ยม
ได้แก่สกรูปสัมผัสบริการโรงพยาบาลรัฐ
ซึ่งก็จะพาไปเจาะลึกถึงปัญหาเรื่องของระบบสาธารณสุข
ครบทุกแง่ทุกมุมนะคะ
แล้วมาต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมอีกรางวัล
รางวัลชมเชยข่าวออนไลน์ส่งเสริมธุรกิจขนาดกลาง
และขนาด และขนาดเล็กยอด ขนาดย่อมขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมนะคะขนาดย่อมนะ
ได้แก่ความสำเร็จของคนไม่หยุดนิ่งส่วนสวนละไมบุฟเฟ่ผลไม้
ที่พาไปพูดคุยกับเจ้าของสวนค่ะ
ก็ทำให้สวนผลไม้ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะคะ
พัฒนากลายเป็นสวนผลไม้บุฟเฟ่ที่โดนใจนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ

ชิปการ์ดคืออะไรดียังไงทำไมต้องเปลี่ยน
เป็นการนำเสนอให้ประชาชนเข้าใจถึงสาเหตุ
ให้เข้าใจง่ายและที่สำคัญเนื้อหาครบถ้วนสมบูรณ์
สามารถที่จะไลค์และแชร์กันให้เข้าใจกันได้ทั่วถึงอย่างง่ายดาย
ฟังชัดข้อดีของบัตรชิปการ์ดนะครับ
ไปแชร์กันได้อยู่นะในไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
ที่บอกว่าไทยรัฐเนี่ยคว้ารางวัลชมเชยได้อีกหนึ่งรางวัลนะ
หัวข้อก็คือผู้หญิงต้องรู้ แปด วิธีเอาตัวรอดจากการถูกข่มขืน

แล้วก็เป็นการเตือนภัยผู้หญิงให้ระมัดระวัง

มองหาอาวุธต่อรองกับคนร้ายเตะพาหมาก
คือมีการแนะนำวิธีป้องกันการต่อสู้กับคนร้าย
เรื่องนี้ข่าวนี้เนี่ยนะคะมีคนอ่านแล้วเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น ครั้งค่ะ

แล้วก็มาปิดท้ายกันค่ะที่ข่าวส่งเสริมสิทธิเด็กยอดเยี่ยม
ไทยรัฐออนไลน์สามารถคว้ารางวัลชมเชยมาได้
ที่มีการนำเสนอมุมมองของผู้ป่วย

ทั้งเรื่องของการถูกสังคมรังเกียจกีดกัน
ถูกปฏิเสธจากการรักษาผ่าตัด
จากการทำฟันไปจนถึงเรื่องของการตรวจสุขภาพก่อนเข้าเรียน
จำได้ไหมที่เคยเป็นข่าวเป็นคราวก่อนหน้านี้

ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิหรือไม่

ซึ่งทั้งหมดนี้ทั้งหมดทุกรางวัลที่ได้รับมา

ของเราเยอะเหมือนกันแล้วก็อัปเดตเร็วด้วย
ติดตามข่าวสารได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านทางเว็บไซต์ไทยรัฐนี่แหละนะคะ ช่วง ครับ